คุณผู้ชมฮะด่วนนิดนึงสำหรับอาจารย์วันนอร์ประธานสภาผู้แทนรัศดร
แล้วก็ในฐานะประธานรัฐสภาด้วยนะครับ

บอกว่าอาจจะมีการประชุมรัฐสภา
เพื่อโหวตนายกสี่สิงหาคม
หากสารรัฐธรรมนูล

รับหรือไม่รับคำร้องก็ตาม
แต่ไม่มีคำสั่งชะลอการโหวตนายก
ถ้าไม่มีคำสั่งชะลอการโหวตนายกเนี่ย
เดี๋ยววันที่สี่สิงหาคมเลย

โมงครึ่งของวันที่สามสิงหา

ท่านติดภารกิจที่ต้องไปอะไรอินโดนีเซียใช่ไหม

แต่เมื่อกี้ผมบอกเป็นกรณีแรก

และถ้ารับสั่งไม่ชะลอ

แต่หากสารรัฐธรรมนูล
รับคำร้องเอาไว้พิจารณา
และมีการสั่งชะลอการโหวตนายกออกไปก่อน
อันนี้ก็จะไม่มีการโหวตนายก

แต่จะเอาเรื่องของการแก้ไขมาตราสองร้อย

เอาขึ้นมาเป็นวาระการพิจารณา

กรณีคุณทักษิณจะกลับประเทศไทย

เรื่องของการโหวตนายกก็เป็นเรื่องของสภา นะครับ ค่ะ